วันนี้ค่ะนายปิยบุตรแสงกระหนกกุล

หอบเอาหลักฐานเกี่ยวกับเรื่องการโอนหุ้นธุรกิจสื่อ
ของนายธนทรจึงรุ่งเรืองกิจหัวหน้าพัก

แล้วก็ยืนยันว่าทุกขั้นตอนที่ทำถูกต้องตามกฎหมาย
และทำไปตั้งแต่แปดมกราคมที่ผ่านมาแล้วเนี่ยนะคะ

ได้รับมอบหมายจากนายธนทรจึงรุ่งเรืองกิจหัวหน้าพัก

ต่อสื่อมวลชนกรณีที่นายธนทร
และภรรยาถือหุ้นบริษัทวีลักษณ์มีเดียจำกัด
ซึ่งเป็นการประกอบธุรกิจสื่อ
และทำให้อาจจะเข้าข่ายลักษณะต้องห้าม
ของการลงสมัครรับเลือกตั้งสอสอ
นายปียบุตรเอาเอกสารมานะคะ

วันเวลาขั้นตอนการโอนหุ้น
เอาทั้งหมดมานี้เป็นการยืนยันว่านายธนทร
โอนหุ้นนี้ให้กับมารดาตั้งแต่ แปด มกราคมที่ผ่านมาและถือว่า
มีผลสมบูรณ์ทางกฎหมายไปเรียบร้อยแล้ว
และวันดังกล่าวนายธนทร
ประสัยหาเสียงอยู่ที่บุรีรำ
และช่วงบ่ายจะเดินทางกลับมาที่กรุงเทพ

โดยมีหลักฐานเป็นใบเสร็จค่าทางด่วน
ทางด่วนนี่ก็คือเป็นการแสดงว่าเดินทางกลับมาจริงนะคะ

เรื่องนี้ควรยุติไปได้แล้ว
แต่กลับมีกระบวนการร้องเรียนต่อกรกต.
เพื่อไม่ให้นายธนทรได้เป็นสอสอ
และที่ผ่านมาไม่เคยถูกเรียก

จึงได้มอบหมายให้ทีมทนายทำสำนวน

เพื่อใช้เป็นหลักฐานประกอบการพิจารณาต่อไปนะคะ

นำเอกสารหลักฐานการโอนหุ้นของนายธนทร

กับเจ้าหน้าที่ของสำนักงานกรกต.

ซึ่งหากไม่มีผู้ที่เกี่ยวข้องมาดูแค่ข้อมูลให้เนี่ย
จะทำให้เร็วเกินไปในการที่จะปิดคดีนะคะ
อาจารย์ปริยบุตรบอกว่าคือจะบริสุทธิ์ใจกว่านี้